เด็ดเลยค่ะเพราะมีการเปิดเผยภาพกล้องวงจรปิด
หลังจากมีวลีเด็ดออกมาว่าเป้รักผู้การเท่าไหร่เป้เขียนมา
แล้วคนเนี่ยเอาคำนี้เนี่ยโอ้โหไปเล่นกันในโลกออนไลน์กันเต็มเลยนะคะ
คุณขวัญรักผมเท่าไหร่คุณขวัญเขียนมา
ดิฉันไม่ขอเขียนนะคะ อ่า คุณผู้ชมคะนี่ภาพกล้องวงจรปิดนะคะ
คือเกิดขึ้นค่ะคือเป็นกล้องวงจรปิดที่กองบังคับการตำรวจภูทรจังหวัดชนบุรี
ภาพที่เห็นมีตำรวจชุดศูนย์ของสปอศของจังหวัดชนบุรีนี่แหละ
ลักษณะคุณผู้ชมดูในเป้คือคนใส่เสื้อสีขาวครับ
นี่แหละค่ะถูกคุมตัวเข้ามาซึ่งเจ้าตัวเนี่ยเป็นผู้ต้องหา
ถูกจับในคดีเว็บการพนันนะคะไปพบกับพลตำรวจตรีกัมพลลีลาประภาประภาพร
ก็เป็นผู้การชนบุรีที่รู้กันว่ามีข่าวดังมาก่อนหน้านี้
มีเรื่องของการเรียกรับเงินจากในเป้ถูกกล่าวหานะคะ
ต้องบอกว่าตอนนี้ท่านเป็นผู้ถูกกล่าวหานะว่ามีการเรียกรับเงินจากในเป้
แล้วก็มีในต้นแล้วก็นายบอยเป็นคนต่อรองเรื่องของเงินให้
แล้วก่อนจะมีวลีเด็ดออกมานี่แหละค่ะว่ารักผู้การเท่าไหร่ให้เขียนมา
กล้องวงจรปิดก็เห็นตั้งแต่ตอนเข้ามาภายในอาคารตั้งแต่ชั้นหนึ่ง
มีการคุมตัวเป้เนี่ยขึ้นไปชั้นสองก็ตรงไปที่ห้องของผู้การเลยค่ะ
ในเวลา สิบแปดนาฬิกาห้าสิบเอ็ดนาทีของวันที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคม
วันนั้นเนี่ยก็เป็นวันเดียวกับที่ตำรวจนั่นแหละไปค้นจับกลุ่มภายในบ้านพักย่านคลองสามวา
นี่แหละฮะเขาเลยบอกว่าเป็นหลักฐานชั้นดีเลยนะ
คือเมื่อวานทางเจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบที่ไหนรู้ไหมคุณ

ห้องของผู้การจังหวัดแล้วก็ไปที่กองบังคับการตำรวจภูธร

ก็พบเป็นภาพเป็นคลิปเมื่อกี้จริง
ว่า ยี่สิบสาม พฤษภาคมนายเป้มาหาผู้การที่ห้อง
แล้วคือแทนที่จะเป็นการพาตัวในเป้หลังจากจับกลุ่มแล้ว
ส่งไปที่สอนอคันนายาวแต่กลายเป็นกลับไปที่ห้องของผู้การแทนที่จังหวัดชลบุรี

พอถูกไปแบบนี้แน่นอนว่าหลังจากนั้นเนี่ย
ก็มีทางด้านของตัวผู้ต้องหาที่เขาก็กลายมาเป็นผู้เสียหายในเวลาต่อมา ใช่ครับ
ว่าไปกล่าวหาว่าทางด้านผู้การชลบุรีมีการเรียกรับเงินในห้องนั่นแหละค่ะ

ตามพรบป้องกันและปราบปรามการทรมาน

จะมีการบังคับใช้เมื่อเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
ถือว่าเป็นเคสแรกเลยนะ ใช่ค่ะอืม
แล้วหลังจากนั้นนะคะคุณผู้ชมคะทางด้านของผู้การชลบุรีเนี่ย
มีการเข้าไปให้ปากคำพูดคุยกับพนักงานสอบสวน
เขาบอกว่าเป็นการให้ปากคำนานกว่าสามชั่วโมง
มีไหมฮะมีคลิปไหมฮะตอนผู้การเข้าไปเมื่อวานนะฮะ
ใช่ค่ะแล้วเดี๋ยวเราไปดูจังหวะบรรยากาศ
ดูซิว่าผู้การพูดอะไรบ้างไหมค่ะ ครับ
ครับขอทางหน่อยครับระวังบันไดครับบันไดครับบันไดบันไดบันได ผู้การที่บอกว่าไปเกี่ยวกับเงินร้อยสี่สิบล้านอันนี้จริงไม่จริงยังไงครับ คือจะเห็นเลยว่าเหล่าบรรดากองทัพสื่อมวลชน

พยายามรุมเข้าไปแล้วถามคำถามในลักษณะเดียวกันหมด

ผู้การอยากจะพูดอะไรหรือเปล่าอยากจะแก้ต่างอะไรหรือเปล่านะฮะ
แต่ว่านี่กาดก็คือตำรวจเหล่านี้ กันไว้
แล้วจริงคือผู้การก็ไม่ได้ตอบอะไร
สีหน้าเนี่ยถึงแม้ว่าอยู่ภายใต้แมสก็ตามค่ะ
นักข่าวสังเกตเห็นสีหน้าแววตาบอกว่าเรียบเฉยนะคะ
แต่ทีนี้หลังจากที่ผู้การชนบุรีออกมาแล้ว
โจ๊กก็ออกตามฮะเพราะบิ๊กโจ๊กเป็นคนสอบสวนเอง
ใช่เพราะว่าเราก็คงอยากจะรู้ว่าผู้การให้การว่าอย่างไรบ้าง
โจ๊กก็เลยบอกว่าผู้การกัมพลไม่ได้ให้การใดๆกับพนักงานสอบสวน
จะขอส่งคำให้การเป็นลายลักษณอักษรในทุกประเด็นภายในห้าวันค่ะ
ส่วนตำรวจที่เกี่ยวข้องในคดีนี้มีทั้งหมดสิบนาย
รวมผู้การกัมพลมารายงานตัวแล้วเก้านายเหลืออีกหนึ่งนาย
คือพันตำรวจตรีพรเทพเพชรนวลสารวัตรสพวังจันทร์ที่จังหวัดระยอง
โดยบิ๊กโจ๊กบอกนะคะว่าสารวัตรพรเทพเนี่ยสนิทกับนายบอยด้วย
ซึ่งในบอยเรารู้ใช่ไหมคะว่าในข่าวเขาเป็นคนเจรจา
เรื่องเงินสินบนที่จะมอบให้กับเจ้าหน้าที่

แล้วตอนนี้ทางด้านบิ๊กโจ๊กบอกว่าเตรียมขยายผลนะคะ

เดี๋ยวจะประสานกับสำนักงานปปง.
ตามยึดทรัพย์สินที่พบว่าคุณฟังแล้วคุณอาจจะตกใจ
ไม่ต่ำกว่า หนึ่งพัน ล้านบาท
มีบ้านพักที่เด่นมีเรือด้วยนะคะ
คือเขาทำธุรกิจเรือคุณ

ที่บอกว่าไปค้นบ้านบ้านเขากว้างมากบ้านหลังนี้

ส่วนที่พักประมาณสองไร่ส่วนอีกสามไร่

แล้วคนแถวนั้นเนี่ยเขาจะรู้จักแล้วเรียกในบอยกันว่าเสียบอยเสียบอย

กี่ลำนั่นน่ะ คุณไปเจอแม่บ้าน
แม่บ้านบอกว่าเสียบอยกับเมียไปแล้ว

ตั้งแต่สิบสามแล้วเห็นบอกว่ามีการออกนอกประเทศไปแล้วก็ออกไปแบบแบบถูกกฎหมาย
บอกไม่ห่วงบิ๊กโจ๊กบอกไม่ห่วงหลบหนีไปเดี๋ยวตามได้

ร่วมในขบวนการนี้หรือไม่
แต่เขาบอกเขามีหลักฐานนะคะไม่ว่าจะเป็นการอัดคลิปต่างนานาว่า
กลุ่มของตำรวจไซเบอร์ถูกส่งหนังสือมาขอสนับสนุนกำลังพล
ในการเข้าปิดล้อมตรวจค้นจับกลุ่มเป้าหมาย
มีการแนบรายงานการสืบสวนมาเป็นหลักฐานด้วยสามฉบับ
คือจะบอกว่าไม่ได้เกี่ยวข้องกับการเรียกรับเงินแน่นอน
ไปทำงานในส่วนที่เกี่ยวข้องเท่านั้นเขาไม่ได้รับเงิน
แล้วเมื่อวานหลังจากที่ให้ปากคำกับเจ้าหน้าที่แล้วนะ
ตำรวจไซเบอร์สองนายก็ไปพร้อมกับคุณอัจฉริยะเลย
ใช่ นี่แหละค่ะคุณอัจฉริยะก็ยืนอยู่ข้าง ไปโรงพักต่อ เออ
เนี่ยนะคะทางด้านพันตำรวจเอกดำรงศักดิ์อ่อนตารองผู้บังคับการตำรวจสืบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยีเนี่ย
ก็มีการยืนยันว่าปฏิบัติหน้าที่ตามปกติ
ไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับการรีดทรัพย์แต่อย่างใด

ใช่ค่ะแจ้งความที่สพคูคศเพราะอะไร
จะให้ดำเนินคดีกับในเป้
เพราะบอกว่าในเป้ไปกล่าวหาแจ้งความเท็จกลั่นแกล้งผู้อื่น
ก็คือตัวทั้งสองนายนี่แหละค่ะ
เมื่อวานสอบสวนเสร็จออกมาให้สัมภาษณ์ไปแจ้งความทันทีที่สพคูคศนะฮะ

ทีนี้ค่ะคุณผู้ชมคะเมื่อเวลาสักประมาณสิบโมงเช้าของวันที่สิบเก้านะคะ
โมงและสิบโมงของวันนี้เลยช่วงสาย
ที่หน้าผู้ภูทรจังหวัดชนบุรีค่ะ
ผู้บังคับการกฎหมายและคดีภาคสองพลตำรวจตรีธนาวุฒิจงจิระ
เห็นว่าเดินทางเข้ามากราบพระพุทธโสธร ที่หอพระด้านหน้าด้วยนะคะ ครับ
นี่แหละค่ะเพราะว่าท่านจะรักษาราชการแทน

แล้วนี่พอสักการะเสร็จก็มีการถวายพวงมาลัยแก่พระพรม

นัดหมายทั้งหมดเลยนะเดี๋ยวจะมีการประชุมกัน
จะมอบนโยบายกันในการปฏิบัติราชการที่ห้องประชุมชั้น
สองกองบังคับการตำรวจภูทรจังหวัดชนบุรีนะ
ท่านก็คงมาไหว้พระขอพรบอกโอ้อย่าให้เกิดอะไรกับนี่เลยภูทรจังหวัดเลย
เพราะว่าก่อนหน้านั้นผู้การจังหวัดย้ายไปสองแล้วนะ

ว่าเป็นพื้นที่แบบพื้นที่ทองเลยนะ top ไฟว์ เลยอะค่ะ ที่โอ้โหเป็นพื้นที่เป็นพื้นที่ จังหวัดท่องเที่ยวอะ

และทีนี้ค่ะการที่รักษาราชการแทนอย่างพลตำรวจตรีธนาวุฒิ
จะมาทำหน้าที่ตรงนี้มีอะไรหนักใจไหม
ถามท่านไปเมื่อเช้าเหมือนกันท่านก็บอกว่า
ผมจะตั้งใจงานผมจะตั้งใจทำงานอย่างเต็มที่
ถึงแม้จะเป็นพื้นที่อาจจะทำเลทองจะติดท็อปไฟว์ หรืออะไรก็แล้วครับ

นี่ก็เป็นคดีใหญ่เดี๋ยวต้องรอความคืบหน้าวันนี้นะฮะ

ที่ยังไม่เข้ามาให้ปากคำกับทางด้านของบิ๊กโจ๊กนะครับ ใช่ค่ะ